นอกจากการออกไปหาอาหารในป่งในป่ากลับมาเป็นวัตถุดิบแล้วเนี่ยนะคะ
การเล่นดนตรีพื้นบ้านนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่รวมกลุ่มกันทำแล้วก็มีความสุขสร้างความเพลิดเพลินวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเป็นเครื่องดนตรีอีสานพื้นบ้านอย่างพิณ เป็นเสียงพิณเพราะๆหวพิณ
กับเสียงกลองโป้งชึ่งที่มันแบบเข้ากันเข้ากัน
ไปดูกันซิว่าจะน่ารักขนาดไหน
ตึงตึงตึง อ่า โอ้โห
ทับจังหวัดแน่จ้า คือเสียงพิณ ไพเราะมากเสียงพิณ
มันหวานมากคุณผู้ชมนึกออกไหมเราฟังแล้วเราก็เพลิน

เดี๋ยว คุณดูกลอง นั่นนั่นคือ
ลองเหรอฮะ กลองค่ะกลองประดิษฐ์ค่ะ
พินเนี่ยของจริง เออ
กลองเนี่ยก็ใช้งานได้จริง

เสียงดีมากแล้วมันเข้ากันคุณเห็นไหม
ความแบบสอดคล้องกันของของเสียงพินนะคะกับกลองที่ทำมาจากขวดน้ำอัดลมหรือ
ว่าพวกแบบอุปกรณ์อะไรแบบเก่าสังกษีเก่านี่มันเป็นสุดยอดไอเดียที่มันประยุกต์แล้วอุ้ยมันสร้างความเพลิดเพลินได้เลย
ต้องชื่นชมนะคะคนที่คิดไอเดียนี้เจ๋งมากเลย
จริงแล้วเราก็จะได้เห็นความสามารถหลากหลายแบบนี้
ของทั้งเด็กน้องหรือว่าไอเดียดีนะจากทางแบบว่าเยาวชน
กลุ่มต่างที่นำเสนอกันไปก็มีบ่อยครั้งแล้วนะคะ
อันนี้ก็เลยนำมาฝากคุณผู้ชมให้ผ่อนคลายกันไปในช่วงนี้แล้วกันเนาะ

ดูอะไรแบบนี้มันก็ผ่อนคลายดีนะ